มาดูเรื่องนี้ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเป็นลักษณะของการเตือนนะคะ
มีคนที่เขาสั่งโอวันตินปั่นภูเขาไฟอะค่ะ
แต่สิ่งที่แถมมาในแก้วมันเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็แถมมาหลายชิ้นด้วย

อันเล็กๆก็มีอะ
ดีไม่เข้าคอน้องน้องดูดไปคำหนึ่ง
นี่เอาทิ้งไปแล้วสองชิ้นใหญ่ๆนะ เพราะว่า เพราะว่าเขี่ยเจอที่
โอ้โห มาทั้งซองเลยนะเนี่ย
มันคือเศษฟอยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

บอกว่าครอบครัวนี้เขาไปกดตู้น้ำร้านดังเลย

เจอสิ่งแปลกปลอม ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา

พอซื้อเสร็จสามีกับลูกวัยสองขวบก็ดื่มกัน
แต่สามีบอกว่าเอ๊ะอะไรมันหลุดเข้าไปในปากก็ไม่รู้ค่ะ

คายทิ้งก็นึกว่าอ๋อสงสัยมันหลุดมาชิ้นเดียว

สิบสามชิ้นนี่เขาเทน้ำแล้วก็นับเลยอะ

ผู้เสียหายก็เลยติดต่อไปที่ศูนย์บริการของตู้กดน้ำ
ได้คำตอบและได้คำขอโทษมาจากแอดมิน
และให้โค้ดเครื่องดื่มฟรีห้าแก้ว อืม
ขอคุยกับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องนี้
แต่ให้การตลาดโทรมาว่าจะส่งกระเช้ามาให้

ขอคุยกับคนที่มีอำนาจแก้ไขเรื่องนี้ได้ไหม
สุดท้ายเนี่ยค่ะเจ้าของโพสต์ได้คุยกับฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์และเลขาเจ้าของ
เขาเสนอเงินทำขวัญให้ ห้าพันบาท
แต่โพสต์นี้มันก็ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เยอะ

แล้วถ้าเด็กกินเข้าไปล่ะถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่
ดื่มเข้าไปแล้วแล้วสังเกตใช่ไหมว่าเอ๊ะอะไรมันแปลก
ถ้าเด็กกินเราไม่รู้อะ ดื่มแล้วกลืนไปเลยกลืนไปเลยเนี่ย ครับ
ชาวเน็ตถามนะคะว่าอยากรู้ว่าเจ้าของโพสต์รับค่าทำขวัญไหม
ไอ้ห้าพันบาทที่ว่านี้รับข้อเสนอไหม

แต่สุดท้ายเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้รับค่าทำขวัญละมั
เพราะว่าเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สอนอสายไหม
ค่ะครับอืมคือเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการกระเช้า
ใช่ไม่ได้ต้องการไอ้น้ำฟรีห้าแก้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องการให้มีการรับผิดชอบแล้วก็แก้ไขปัญหา ครับ